วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ต้องบอกว่าในกรุงเทพเนี่ยเต็มไปด้วยความวุ่นวายเหลือเกินนะฮะ
จากเหตุรอบวางระเบิดอยู่หลายที่ ใช่ค่ะตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ
คือเมื่อวานเนี่ยมีอยู่จุดหนึ่งระเบิดปลอมที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คิดว่าจะไม่มีอะไร
ไม่น่าจะมีอะไรแต่ตั้งแต่เช้ามืดวันนี้เนี่ยเรื่อยมาจนถึงช่วงเย็นเย็นค่ำมีตรงนู้นตรงนี้เรื่อยมาอยู่ตลอด
มีทั้งเหตุไฟไหม้ย่านประตูน้ำ มีเหตุลอบวางระเบิดเป็นระเบิดป่วนเมืองอะนะคะ ใช่
แล้วก็มีการพบวัตถุที่แบบต้องสงสัยเพราะมีการระแวดระวังมากยิ่งขึ้น
ตอนนี้เดี๋ยวต้องรอดูความชัดเจนจากทางเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานนะครับว่าจะเป็นฝีมือของใครอะไรยังไงกันแน่
ความคืบหน้าทั้งหมดนะครับตั้งแต่เมื่อวานต่อเนื่องถึงวันนี้เดี๋ยวตามกับเราที่นี่
แต่วันนี้คงต้องช่วยกันให้กำลังใจบ้านเมืองของเรานะฮะต้องประนามคนร้ายที่ก่อเหตุแบบนี้แหละครับ
เริ่มต้นด้วยการลำดับเหตุการณ์กันก่อนก็แล้วกันนะครับ
ก็อย่างที่บอกมันเริ่มตั้งแต่เมื่อวาน นะจนถึงณขณะนี้ระเบิดจริงระเบิดปลอมวัตถุ ค่ะ
ต้องสงสัยมาหลายจุดนะครับแต่ถ้าไล่เรียงหลักหลักเนี่ย
ณขณะนี้มีอยู่ห้าจุดนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวลองไล่ไปเลยนะเอาตั้งแต่เมื่อวานนี้ก่อนนะครับ
ท่านผู้ชมครับพระรหัสสบดีที่หนึ่งสิงหาคม
เมื่อวานนี้นะครับ ประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่
เนี่ยฮะตรงจุดเนี้ยที่บริเวณป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติถนนพระรามหนึ่งมีชายลักษณะ
ผอมสวมเสื้อสีเหลืองกางเกงขายาวสีดำสะพายกระเป๋า
รองเท้าผ้าใบใส่หมวกแล้วก็หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า
นี่ฮะกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้มาแบบนี้ครับ
แล้วก็โยนวัตถุต้องสงสัย ลงไปที่แถวแถวป้าย
เป็นป้ายชื่อของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พอมีคนไปพบ
แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบพบว่ากระป๋องที่โยนลงไปเนี่ย
ลักษณะมันเป็นกระป๋องยาวเหมือนกระป๋องมันฝรั่งอะนะ
มีลักษณะการต่อหลอดไฟกระพริบเอาไว้มีกระป๋องสีเงินขนาดเล็ก
อยู่ในถุงกระสอบสีเขียวเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ก็มาตรวจสอบพบแผงวงจรมีลูกเหล็กหรือว่าลูกปลาย
มีผงสีขาวด้วยนะครับเอาสารไปตรวจสอบอย่างละเอียดแล้ว
พบว่าเป็นสารที่ใช้ประกอบระเบิดคล้ายกับสารยูเรียนะฮะ
แต่ว่ามันไม่สามารถทำการระเบิดได้นะครับแต่มันเป็นสารที่ใช้ได้นะครับ
ชุดสืบสวนแกะรอยจากกล้องวงจรปิดจนไปจับชายต้องสงสัยได้สองคนนะฮะ
เดี๋ยวเราจะขยายอีกทีหนึ่งชายสองคนนี้ หลังจากก่อเหตุตรงนี้แล้ว
นั่งรถโดยสารไปนู่นจะลงใต้ไปถูกจับได้ที่ชุมพรนะครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน ซึ่ง เราก็คิดว่าเออมันก็น่าจะจบตรงนี้มั้ง
อืมแต่ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนว่าผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนนี้
จะมาเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันนี้หรือเปล่า
โอ้โหเพราะตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยจุดที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

นะครับแต่จุดหลักหลักครับทุกผู้ชมครับ
เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะฮะตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
ที่สองสิงหาคมวันนี้ครับมีเหตุลอบวางระเบิดอยู่ห้าจุด
จุดแรกภายในศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่กรุงเทพ
เดี๋ยวเราทำเป็นแผนที่เนี่ยฮะท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับ
ตรงนี้ตำรวจสอนอทุ่งสองห้องเจ้าของท้องที่ได้รับแจ้งเหตุ
เกิดเหตุระเบิดหลายจุดในศูนย์ราชการนะครับ ไปตรวจสอบพร้อมกับ ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด
พบชิ้นส่วนระเบิดกระจายเกลื่อนสวนหย่อมพังเสียหายหมดเลยนะฮะตรงนี้ระเบิดเลยนะครับ
จากนั้นเวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบเหตุอยู่
มีเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นลูกที่สอง ที่บริเวณพุ่มไม้ฝั่งตรงข้ามสวนหย่อม
ของจุดแรกที่เขาตรวจสอบกันอยู่อยู่ด้านหน้าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
แต่ทั้งสองจุดที่ระเบิดไม่มีใครบาดเจ็บนะฮะ ทีนี้ค่ะจุดที่สอง
เกิดระเบิดสองครั้งพบความเสียหายอยู่สองจุดด้วยกันนะคะเดี๋ยวลองดูนะคะ
จุดแรกก็คือที่บริเวณหน้าอาคารมหานครที่เป็นตึกสวยเหมือนเป็นจิ๊กซอค่ะ
ที่เขาตั้งใจจะเป็นไฮไลท์ของกรุงเทพตึกนี้
ส่งโรงพยาบาลจุฬา มีรถเก๋งเสียหายหนึ่งคัน
จุดที่สองของบริเวณนี้นะคะก็คือพงหญ้าใต้บันได
เจอเศษดินกระเด็นเกลื่อนฟุตบาทเลยค่ะ
เพื่อตรวจสอบเหตุแล้วก็ไม่ให้บุคคลที่เกี่ยวข้องเข้าไปภายในบริเวณนี้นะคะ
มีความเสียหายหลายจุดค่ะคุณผู้ชม

นายโชคชัยประสงค์สรรอายุสี่สิบแปดปี
วินรถจักรยานยนต์รับจ้างเขาเห็นเหตุการณ์
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยมานะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดสองครั้ง

คือได้ยินเสียงดังถามว่าดังขนาดไหน
คือดังสนั่นจนหูอื้อค่ะ
ตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่าเป็นหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิด
ไปเห็นตำรวจมาตรวจสอบแล้วก็บอกว่านี่คือระเบิดจริงๆ ก็คือมันไม่มีอะไรครับไม่มีควันไม่มีอะไร
ขับรถผ่านไปพอดีแต่เสียงมันดังมาก
คิดว่าจะเป็นไฟช็อตหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าประมาณนี้
แต่เรามานึกดีแล้วมันไม่ใช่อะไฟช็อตมันไม่ดังขนาดนั้น

วันนี้หกโมงเช้านะมาแปดโมงเนี่ยจุดที่สามนะครับท่านผู้ชมครับ
โมงห้าสิบนาทีมีเหตุระเบิดเกิดขึ้นในซอยพระรามเก้า ห้าสิบเจ็ดทับหนึ่งนะฮะ
จุดนี้คือระเบิดเลยนะครับมีผู้บาดเจ็บสองคน
เป็นพนักงานรักษาความสะอาดของเขตสวนหลวงนะครับ
จากการสอบสวนเนี่ยขณะเกิดเหตุผู้บาดเจ็บเขากำลังไปทำความสะอาดกวาดเศษใบไม้นะครับ
นี่ฮะ ตำรวจสอนอหัวหมากก็มาตรวจสอบนะครับแล้วพบว่าชิ้นส่วนที่เจอเป็นลักษณะของระเบิดปิงปองนะฮะ

หลังจากนั้น เก้าโมงครับประมาณเก้าโมงจุดที่สี่
นี่ฮะมีเหตุระเบิดเกิดขึ้นแถวแถวหน้ากองทัพไทยนะครับ
บริเวณสระบัวด้านหน้ากองบัญชาการกองทัพไทย
ห่างจากจุดระเบิดทางเข้าอาคารบีของศูนย์ราชการ

จุดนี้ไม่มีใครบาดเจ็บนะ
แต่จุดนี้ก็ถือว่าอยู่ในพื้นที่แถวศูนย์ราชการเหมือนกัน
นะแสดงว่าวางไว้หลายจุดเลยอะสำหรับตรงแถวนี้นะครับ

เนื่องจาก ทีนี้ก็เลยไม่แน่ใจเลยว่าจะมีระเบิดเกิดขึ้นตรงจุดไหนอีกหรือไม่อย่างไร
สรุปแล้วถ้าเอาเฉพาะในบริเวณพื้นที่ศูนย์ราชการนะครับมีระเบิดสี่ลูก
ทำงานไปสามลูกเก็บกู้ได้หนึ่งลูก
ต้องให้สุนัขตำรวจมาสแกนพื้นที่เลยเพื่อตรวจค้นหาวัตถุต้องสงสัย
แต่ว่าหลังจากนั้นตลอดทั้งวันก็ไม่มีรายงานการพบเพิ่มเติม
จุดที่สองจุดที่สามจุดที่สี่เนี่ยระยะเวลาของระเบิดเนี่ยนะคะห่างกันแค่ประมาณยี่สิบนาทีและสิบนาที
คือมันใกล้เคียงกันมากเวลานะคะจุดถัดไปจุดที่ห้าเนี่ยค่ะเก้าโมงครึ่ง
เกิดระเบิดบริเวณหน้าสำนักงานประหลัดกระทรวงกลาโหมที่ถนนศรีสมานนะคะเกิดระเบิดครั้งหนึ่ง
ตรงจุดนี้ค่ะแรงระเบิดทำให้พงหญ้าที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะคะโอ้โหราบเลย
แล้วก็เป็นหลุมลึกสักประมาณเมตรหนึ่งได้นะคะครับแต่ว่าจุดนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
บอกว่าผมอยู่ตรงนั้นเลยช่วงเก้าโมงเช้าค่ะ
ขับรถผ่านพอดีได้ยินเสียงระเบิดตอนแรกเนี่ย
นึกว่าเป็นยางรถยนต์ระเบิด แต่ปรากฏว่าพอค่อยๆขับรถต่อไปอีกนิดนึงอะนะคะ
ตำรวจวินมอเตอร์ไซค์ตะโกนบอกเลยว่าไปไม่ได้ไปไม่ได้มีระเบิดมาแล้วสามลูก
ทีนี้พอจะกลับรถหน้ากองทัพไทยเกิดระเบิดขึ้นทางเลนด้านซ้ายค่ะ
ท่านรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดบอกว่าผมก็ขับรถอยู่ที่เลนด้านซ้ายพอดี
ระเบิดฝั่งซ้ายผมอยู่โอ้โหเลนซ้ายเลยได้ยินเสียงระเบิดดังเลยนะคะ
ไม่เป็นอะไรไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะสะเก็ดมาโดนที่รถอะ
รถก็เสียหายเล็กน้อยนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกกำธรอุยเจริญ รองผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้าหนึ่ง
ท่านบอกว่าระเบิดที่พบในศูนย์ราชการทั้งหมดนะครับ
พบว่าเป็นระเบิดแสวงเครื่องทำงานแบบหน่วงเวลาหรือว่าตั้งเวลานะฮะ
ทุกจุดที่ระเบิดพบลูกเหล็กหรือลูกปลายรัศมีการทำลายล้าง สิบถึงสิบห้า เมตรทั้งสี่จุด
ระเบิดแล้วมันพุ่งไปเลยนะครับแต่โชคดีไม่มีใครบาดเจ็บ
พบว่าเป็นระเบิดแสวงเครื่องชนิดเดียวกับที่พบที่ศูนย์ราชการนะครับ
ส่วนเหตุระเบิดที่เจอที่ซอยพระรามเก้า ห้าสิบเจ็ดทับหนึ่งตรงนี้ลักษณะ ไม่เหมือนกัน
ก็เลยไม่รู้ว่าคนก่อเหตุเอามาวางไว้จะเป็นกลุ่มเดียวหรือว่าเชื่อมโยงกันหรือไม่อย่างไร
แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าแต่ละจุดที่พบระเบิดวันนี้เนี่ยจะระเบิดหรือไม่ระเบิด
หรือจะเป็นวัตถุต้องสงสัยก็แล้วแต่จุดใหญ่หลักเนี่ยมันเป็นจุดสำคัญเชิงสัญลักษณ์
ใช่ค่ะแต่ว่าณตอนนี้ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นเชิงสัญลักษณ์ในลักษณะทางการเมืองหรือไม่
ถึงแม้ว่าท่านผู้บัญชาการทหารบกจะออกมาบอกว่าลักษณะแบบนี้มันคล้ายกับที่เคยเกิดเหตุก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็ตาม
แต่ว่าทีนี้ค่ะเราได้สรุปลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานต่อเนื่องตลอดทั้งช่วงเช้าที่ผ่านมา
ทีนี้ค่ะมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุระเบิดป่วนเมืองที่ว่านี้ด้วยนะคะเราก็ส่งทีมข่าวไปตามความคืบหน้าอาการบาดเจ็บไปที่สองท่านนี้ก่อนนะคะ
ที่เป็นพนักงานทำความสะอาดเนี่ยค่ะเขาบอกว่าตอนนี้โอ้โหหูอื้อมากแล้วก็ยังคงต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะอาการไม่ได้เจ็บสาหัส
แต่คุณหมอบอกว่าก็ยังต้องดูแลอาการเป็นเดือนๆนะคะ ต้องดูอาการเป็นเดือนค่ะทีมข่าวของเราไปโรงพยาบาลสิรินธรเป็นโรงพยาบาลที่นางสุนทรรอดเสียงล้ำนางสาวคิสนาผ่องใสศรีพนักงานทำความสะอาดโอ้โห
เขตสวนหลวงได้รับบาดเจ็บนะคะจากเหตุระเบิดที่ซอยพระราม๙ถูกส่งตัวไปรักษาที่นี่ส่วนอีกคนไปโรงพยาบาลวิพารามอาการปลอดภัยแล้วแต่คุณหมอบอกว่าต้องดูอาการรักษาตัวประมาณ๓เดือนเลยนะคะโอ้โหนางสาวคิสนาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าช่วง๘โมงเช้าเธอกับเพื่อน๑๔คนกวาดถนนทำความสะอาดในซอยพระราม๙แยก๕๐
แยกออกมากวาดที่จุดเกิดเหตุกับนางสุนทรคนเจ็บอีกคนนะคะแยกออกมาสองคนก็กวาดเศษขยะเศษใบไม้ตามปกตินะคะ
จังหวะที่กวาดอยู่อะค่ะคุณผู้ชม กวาดไปโดนวัตถุชิ้นหนึ่ง ลักษณะเป็นทรงกลม ถูกพันด้วยผ้าเทปสีดำ วางรวมๆอยู่ในกองใบไม้อะค่ะ ครับ
พอกวาดไปโดนปุ๊บระเบิดเลย นี่ แล้วเปลวไฟจากระเบิดก็ลุกไหม้เสื้อกั๊กนะคะต้องรีบถอดออกตอนนั้นเธอบอกว่ามึนหัวมากหูอื้อมาก อืม
อาการล่าสุดก็คือคุณหมอบอกว่าแก้วหูทะลุทั้งสองข้างอะค่ะ ต้องเฝ้าระวังการติดเชื้อที่บริเวณตาด้วยนะคะ โอ้โห
ต้องรักษาตัวประมาณสามเดือนค่ะ ใช่คือตรงนั้นเลยแล้วมันตู้มเลยอะคืออยู่ใกล้มากจริงๆ แสดงว่าตู้มเข้ามานี่แบบ
พอไปโดนมันระเบิดทันทีไหมครับ ไม่ค่ะมันเรากวาดไปก่อนมันก็กระเด็นไปมันก็ระเบิด อ่า ไม่กี่วินาทีก็ระเบิดเลย ครับความแรงของมันสะเก็ดหรือไฟหรือเสียงมันขนาดไหน ค่ะ ไฟ
หูหูฉีกขาดแล้วก็เจ็บตาแล้วก็ใบหน้าเป็นแผลค่ะ
ส่วนคนเจ็บอีกคนนะคะนางสุนทรก็ที่กวาดอยู่ใกล้กันนะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้ยังกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เลย
ตั้งแต่เป็นพนักงานกวาดขยะมาหลายปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ที่เกิดเหตุก็เป็นทางเข้าซอยปกติเธอบอกว่าไม่คิดนะคะว่ามีระเบิดแบบนี้
แล้วเธอจะต้องมาเคราะหร้ายในลักษณะนี้
นานจะเข้าไปทำทีนึงแต่ก็เคยทำแต่ก็ไม่มีอะไร
อืม ลักษณะจุดนั้นเป็นยังไงมันติดกำแพงเป็นพุ่มไม้หรือเป็น
มันเป็นกำแพงแล้วมีย่า นั่นแหละช่วงนั้นแหละก็ไม่รู้
เพื่อนก็โดนไปโดนไปถูกก็เลยระเบิด
ตอนแรกหูอื้อหรือเข้าหูแล้วตรงนี้มันแสบ
ตาเขาหูนี่ไปแล้ว นั่นแหละพอโดนตุ้ม
แบบช่วงจะเอี้ยวหลบแล้วไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็จะเอี้ยวหลบ

ส่วนช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะรองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนายเกิดโชคเกษมวงจิต
ผู้มนุยการโรงพยาบาลสิรินทรพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่
ในลักษณะของกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพนะคะ
ที่เขาจะเข้าไปดูแลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บในลักษณะแบบนี้ค่ะ
เขาไปเยี่ยมแล้วก็แจ้งสิทธิ์นะคะ
ว่าผู้บาดเจ็บในลักษณะแบบนี้จะได้รับสิทธิ์ยังไงบ้าง
คือทางกรุงเทพมหานครทางกระทรวงยุติธรรมจะเข้าไปดูแล
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดจากการกระทำของคนอื่น
เป็นเรื่องของระเบิดที่ไม่คาดคิด
ดังนั้นคนเจ็บก็จะได้รับการเยียวยาทั้งร่างกาย
จิตใจอย่างเต็มที่จนกว่าจะหาย
ก็คือจนกว่าจะหายเป็นปกตินะคะ

เขาต้อง ทำเพื่อส่วนรวมทำความสะอาดให้บ้านเมืองเรา
พอไปเจอวัตถุอันตรายแบบนี้ก็โอ้โหก็โดนคนแรกเลยนะครับ

ผมเชื่อว่าถ้าเจ้าหน้าที่เข้าไปไล่ได้กล้องวงจรปิดมาเนี่ย
อันนี้ก็จะทำให้เห็นได้ชัดขึ้นว่าตกลงเป็นใครอะไรยังไง

ณขณะนี้ต้องรอการสรุปจากทางเจ้าหน้าที่นะครับว่าเป็นฝีมือใคร

จะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยรอฟังข่าวจากทางเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งนะครับ
แต่วันนี้ไม่ใช่มีแค่เหตุระเบิด

ซึ่งไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันหรือเปล่า
แต่ว่ามีเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นสี่จุดนะครับท่านผู้ชมครับ
ในร้านค้าในตลาดประตูน้ำ

เนี่ยมีคนถ่ายคลิปไว้ได้ช่วงเกิดเหตุ

จุดแรกเกิดขึ้นตีสี่ห้าสิบนาทีครับ

เป็นตลาดจำหน่ายสินค้าแฟชั่นนะครับ
ไฟไหม้อยู่นับชั่วโมงนะฮะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาถึงก็ช่วยระงับเหตุ

พบว่าสินค้าพวกรองเท้าเสื้อผ้า
ทั้งหมดหกสิบกว่าร้านค้านะ

แล้วก็มีไฟดับทั่วบริเวณนะครับ
วันนี้ไฟดับไปนานกว่าหกชั่วโมงนะครับ
กว่าที่จะไฟติดแล้วก็ใช้การกันได้
นางสาวนรกาเก่งธรรมเจ้าของตลาด
บอกว่าสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้
คิดว่าน่าจะมาจากสายไฟจำนวนมาก
พันกันอยู่บนเสาไฟที่หน้าตลาด
แล้วก็เกิดเป็นประกายเพลิงเกิดขึ้นอันนี้ทางเจ้าของตลาดเขาคาดเบื้องต้นนะ อย่างละเอียดต้องรอเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่ง ขณะที่นางสมุนเท่าสิงเป็นคน
เหตุการณ์นะครับบอกว่าตอนนั้นกำลังเตรียมตั้งร้านจะขายอาหาร
ประกายไฟลุกขึ้นในตัวอาคาร
แล้วไฟก็ไหม้ทั้งตัวอาคารเลย
แล้วก็ลุกลามไปไหม้สายไฟฟ้าแรงสูง

ที่เราคาดการณ์ก็น่าจะมาจากเสาไฟฟ้า
เพราะว่าเสาไฟฟ้าเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงของการไฟฟ้า
มันจะมีพวกสายอะไรโยงยางเยอะ
แล้วทีนี้สายเราไม่แน่ใจว่ามันเป็นพวกสายเคเบิ้ลสายโทรศัพท์
อะไรหลายอย่างมันพันกันอย่างนี้
พอมันเกิดสีกันแล้วมันก็อาจจะเกิดประกายไฟขึ้นมา
มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญที่หลายจุดไม่พร้อมกันในเวลาเดียวกัน
แต่ว่าเกิดจากเหตุการณ์อะไรหรือเปล่า
เราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ฟันทงไม่ได้นั่นคาดการณ์ไปถึงสักถึงขนาดนั้น

เพราะว่าที่แรกก็นึกว่าไฟอะไรก็ไม่รู้แล้วพอมองไปมองมา
ก็เลยทุกคนเดี๋ยวนี้ก็เลยบอกว่าไฟไหม้หรือเปล่า
ก็ไปดูแล้วทีนี้พอมันลุกจริงก็ตะโกนบอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้
แล้วยามกว่าเขาจะเปิดมาได้ไฟมันก็ลุกเร็วใช่ไหมล่ะ
เพราะบางทีเชื้อเพลิงเสื้อผ้าเยอะแยะ
ไหม้รองเท้าเสร็จมันก็เปลวมันจะออกมาไหม้สายไฟ
ตรงหม้อแปลงระเบิดตรงนี้พวกเราถึงได้หนีกัน หลัง
จากจุดแรกตีสี่ห้าสิบนะครับจากนั้นตีห้าสิบนาทีครับท่านผู้ชมครับ มีไฟลุกไหม้เกิดขึ้นที่ร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่น
ห่างจากจุดแรกแค่สองร้อยเมตรนะครับ
ลักษณะที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้น

ไฟไหม้เสื้อผ้าแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าจนพังเสียหายหมด

เพลิงไม่ลุกลามไปถึงห้องข้างเคียงนะฮะ
ทำไมที่นี่ไฟไหม้วะเออเอ๊ะกำลังมาแปลกประหลาดมันจะทำไมไฟไหม้ทีเดียวทั้งหลายหลายจุดวะ แต่คุณผู้ชมคะหลังจากนั้นอีกห้านาทีต่อมาในละแวกเดียวกันนะคะ
เกิดไฟไหม้ร้านขายเสื้อผ้านะคะ

จุดนี้ห่างจากจุดที่สองแค่ร้อยเมตรนะคะ
นางสาววสุปรานีคชสิทธิ์เจ้าของร้านบอกว่า

พอกลับมาอ้าวร้านตัวเองโดนไฟไหม้เหมือนกัน
แต่ว่าโชคดีที่ร้านมีระบบน้ำอัตโนมัตินะคะ
ถ้าไฟไหม้ระบบน้ำอัตโนมัติก็จะทำงาน
เสื้อผ้าที่ร้านถูกไฟไหม้เพียงแค่สองร้อยชิ้น

ต้นเหตุของไฟไหม้น่าจะมาจากการวางเพลิง
ไม่น่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
สักพักนึงเขาบอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้ที่เรือนเด่นใช่ไหม
ก็คือตัวเองก็ออกไปดูลูกน้องอะไรก็ออกไปดู
พอออกไปดูปุ๊บก็คือหันมากลับมาดู
ก็คือออกไปดูแล้วก็คุยกันอยู่หน้าร้านนี่แหละ

แล้วก็พอหันกลับมาดูของตัวเองไฟลุกอยู่ในอยู่ในร้าน
ไม่ใช่ฟันนะไฟเลยอยู่ตรงกลางร้าน
ก็คือก็หันมาปุ๊บก็ไหม้แล้วอะ
หันมาพอมองนั้นเอ้าในร้านตัวเองทำไมไฟขึ้น
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บปิงเกอร์มันทำงานเหมือนกับมันมัน

มันก็สักประมาณสิบนาทีก็ไฟก็ดับเลย และจุดสุดท้ายก็คือตีห้าครึ่งค่ะ
ในซอยอำนวยศุกร์ห่างจากจุดที่สามแค่สองร้อยเมตร ไฟไหม้แบตเตอรี่คล้ายๆกับ power bank สีขาวอะค่ะ
วางอยู่ตรงระเบียงติดผนังทางเดินเข้าตลาด
จุดนี้ยังดีนะคะที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเขามาเห็นแล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเก็บหลักฐานเพื่อนำไปตรวจพิสูจน์เนี่ยค่ะ
จะเป็นลักษณะอืมระเบิดแบบเนี้ยอืมมันก็น่าแปลกตรงที่ทำไมมันเป็น
จุดนั้นจุดนี้ใช่ไหมถ้าจะเป็นไฟไหม้แล้วก็ลุกลามไปทั่วมันก็ต้องต่อต่อกันไป
แต่นี่ตรงนั้นทีหนึ่งตรงนี้ทีใช่ แล้วมันก็ใกล้ใกล้ใกล้กัน
อย่าง power bank ตรงนี้ไปวางเอาไว้เนี่ยถ้าไม่มีใครมาเห็นมันก็จะ ลุกไปไหม้อย่างอื่นใช่ไหม
มันก็ลามต่อไปได้นะครับท้องที่ทั้งหมดแถวแถวนี้นะครับ
ทุกผู้ชมครับเป็นพื้นที่ของสอนอพญาไทยนะครับ
ชุดสืบสวนสนพญาไทยชุดพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดไปตรวจสอบเบื้องต้นเชื่อว่าสาเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้
ไม่น่าจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจร แต่น่าจะเป็นฝีมือของผู้ไม่หวังดี
ต้องการสร้างสถานการณ์ความวุ่นวายเนื่องจากพบวัตถุคล้ายกับชิ้นส่วน
ที่ใช้ประกอบวัตถุระเบิดแสวงเครื่องแบบเพลิงหรือระเบิดเพลิง
ตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะครับอ่าทั้งที่อาคารโฮฟวิไล
ใต้อาคารโรงแรมอินทรารีเจนต์ร้านขายเสื้อผ้าบริเวณตลาดเฉลิมลาบ
ว่าก่อนเกิดเหตุคนร้ายน่าจะทำการหน่วงเวลาระเบิด
สามลูกนี้ให้ทำงานในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน
เพื่อให้ดูคล้ายกับการเกิดเพลิงไหม้ปกติแล้วก็ลุกลามไปยังจุดอื่นอื่น
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เก็บวัตถุพยานไว้เป็นหลักฐานแล้วนะครับ
แล้วจะเร่งตรวจสอบหลักฐานสำคัญก็คือกล้องวงจรปิด

เดี๋ยวต้องไปไล่ดูว่ามีใครที่เข้ามาบ้างที่มาก่อเหตุแบบนี้นะครับ
แนวทางการสืบสวนพบว่าคนร้ายนำแผง ที่เป็นการแผงแผงวงจรเนี่ยนะฮะ
ซึ่งพ่วงต่อกับปุ๋ยยูเรียซึ่งเป็นสารเคมีทำให้เกิดระเบิดในลักษณะเปลวไฟ
จากนั้นระเบิดอีกสองลูกที่วางไว้อีกสองจุดก็เกิดเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นระเบิดเกิดขึ้นนะ
แล้วบริเวณใกล้เคียงก็เริ่มทำงานต่อกัน
โอ้โหดังนั้นวันนี้กรุงเทพมหานครวุ่นกันตั้งแต่เช้ามืด
ถ้าจะลำดับเหตุการณ์กันจริงก็คือรอบวางระเบิดหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ไม่ระเบิดช่วงเย็นเมื่อวาน
เช้ามืดไฟไหม้ก่อนที่ประตูน้ำช่วงสายสายต่อมาก็คือเหตุระเบิดห้าจุดที่เราเล่าไปนะคะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้นะคะ
ตั้งแต่ดูข่าวมาตลอดทั้งวันยังไม่มีสำนักข่าวไหนเปิดเผยภาพนี้
เชื่อว่าน่าจะได้ดูที่เราที่แรกเนี่ยครับเป็นภาพนี้ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
แต่ยังไม่รู้นะคะว่าจะไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ระเบิดเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เราเล่าไปหรือเปล่าเนี่ยอืม
เป็นวินาทีที่ตุ๊กตาในร้านขายของนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นในศูนย์การค้าชื่อดัง
ปฐุมวัน ระเบิดขึ้นแบบนี้
แต่เมื่อเช้านะคะปฐุมวันค่ะเมื่อเช้าถ้าดูตามเวลาในกล้องวงจรปิดก็คือ
ตีสี่สี่สิบหกนาทีอ๋อก็ใกล้ใกล้กับไฟไหม้แถวตลาดประตูน้ำ
แล้วก็ระเบิดตามจุดต่างต่างช่วงสายสายแต่ไม่รู้ว่าเชื่อมโยงและเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพผู้ต้องสงสัยไว้ได้ด้วยนะคะ
เป็นผู้ชายแต่งตัวคล้ายชุดนักศึกษา
หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าแล้วก็ใส่หมวกสีดำคนที่อยู่ในวงกลมสีแดงคนนี้ค่ะ

ตั้งแต่เมื่อวานตอนบ่ายสามโมง

คนต้องสงสัยเพราะว่าเขาเดินวนไปวนมาแล้วไปที่จุดขายตุ๊กตา

แล้วเห็นเลยว่าผู้ชายคนนี้ก้มไปหยิบตุ๊กตา

เอาของมีคมกรีดไปที่ด้านหลังของตุ๊กตา

แล้วเอาวัตถุสี่เหลี่ยมคล้ายแผงวงจรยัดเข้าไปในตุ๊กตา

แล้วผู้ชายคนนี้เอาตุ๊กตาตัวนี้วางไว้ที่เดิมแล้วออกจากร้านไป

นี่ไงนี่ไงบ่ายสามโมงเมื่อวานจนเนี่ยเช้ามืดวันนี้ตีสี่กว่าตามเวลาในกล้องวงจรปิดนะคะ

นั่นไงมันเริ่มระเบิดตรงนั้นเห็นไหม จุดเดียวกัน
นี่เลยที่เราวงไว้มันระเบิดตรงนี้เลยอะ
ใช่ร้านเขาได้รับความเสียหายนะคะประเมินมูลค่าเป็นล้านนะคะ

ทีมข่าวตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ยปรากฏว่าวันนี้ที่ร้านก็ปิดให้บริการชั่วคราว
ตลอดทั้งวันก็มีเจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิดมีตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
เก็บคราบเขม่าที่ปะปนอยู่ในสินค้าแล้วก็ไปตรวจสอบว่าระเบิดที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไร
ก็ถ้าเกิดตามภาพจากกล้องวงจรปิดก็น่าจะเป็นลักษณะของผู้ไม่หวังดีมาสร้างสถานการณ์
เพราะว่าตอนแรกสงสัยว่าเอ๊ะไฟฟ้ารัดวงจรหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ
ระหว่างตรวจสอบ เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็เจออุปกรณ์ต้องสงสัยวัตถุคล้ายสี่เหลี่ยมผืนผ้าทำมาจากพลาสติกครับ
วัตถุนี้มันมีสายไฟอยู่ด้วยเจ้าหน้าที่บอกว่าแต่ว่าขอยังไม่สรุปนะว่าวัตถุที่เจอมันคืออะไรเพราะมันถูกระเบิดอะค่ะมันก็ทำลายไปเกือบหมดนะนะ
แต่มีข้อมูลมาว่าเหตุการณ์นี้ก็น่าจะเป็นการสร้างสถานการณ์ของผู้ไม่หวังดี
เพราะว่าช่วงเวลาที่เกิดระเบิดก็คือช่วงเช้ามืดเลยค่ะ แล้วก็ในที่เกิดเหตุไม่มีวัตถุอันตรายที่ปะปนมาจากสะเก็ดระเบิดเหมือนกับสร้างสถานการณ์เฉยๆไม่ได้ตั้งใจให้มีคนเจ็บคนตาย
ตั้งใจก็ต้องเป็นช่วงคนเข้ามาซื้อของช่วงกลางวันอะไรแบบนี้ไง นี่คือแบบตีสี่กว่า เรื่องนี้ทีมข่าวของเราตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะมีพนักงานของร้านนี้ค่ะเข้าไปแจ้งความเอาไว้แล้วลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วที่สน.อ่าปทุมวันตอนนี้ชุดสืบสวนสน.ปทุมวันบอกว่ายังไม่สามารถให้รายละเอียดของเรื่องนี้ได้นะคะต้องรอความชัดเจนจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจากทาง อี โอ ดี สรุปก่อนว่าเหตุระเบิดอันนี้เกิดจากอะไรเกิด
ชายต้องสงสัยคนนี้จริงหรือเปล่า คือถ้าไฟฟ้าลัดวงจรมันก็ต้องลุกมาจากพวกปลั๊กไฟ หม้อแปลง แต่นี่มันเป็นจุดวางตุ๊กตา นะ แล้วทำไมชายคนนี้ถึงต้องไปกรีดตุ๊กตาแล้วเหมือนเอาอะไรยัดใส่เข้าไปแล้วไปวางที่เดิม ก็ต้องไปตามตัวนายคนนี้ให้ได้นะครับท่านผู้ชมครับทีนี้มีชายสองคนนะครับที่ตอนนี้ตกเป็อืม ใช่ คือจุด เดียวกันเลยอะ อืม นะคะค่ะ ใช่นผู้ต้องสงสัย นะฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้ที่มีเหตุ ค่ะ
ไล่ภาพกล้องวงจรปิดจากจุดนี้ไปถึงจุดที่เจอกันไปจุดที่สถานีขนส่งไปเปลี่ยนเสื้อโพ่งเสื้อผ้าแล้วก็เดินทางไปเนี่ย
นั่งรถโดยสารจะลงใต้ ไปจับได้แถวชุมพร เขาสกัดจับตรงนั้นไว้ได้นะครับ ค่ะ
คนร้ายคนนี้ครับ ตอนที่หลบหนีไปนะฮะตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มได้
เป็นชายณขณะนี้เป็นต้องสงสัยนะครับเป็นชายต้องสงสัยสองคน
คนหนึ่งชื่อนายลูไออายุยี่สิบสามอีกคนนึงชื่อนายวินดันอายุยี่สิบแปด
ทั้งสองเป็นชาวจังหวัดนราธิวาสนะครับ เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวได้บนรถโดยสารบขสนะฮะ
ตอนที่รถกำลังผ่านจุดตรวจปฐมพรถนนเพชรเกษมตะบนวังไผ่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
โดยตำรวจ ที่ชุมพรนำกำลังเข้าไปตรวจสอบบนรถทัวร์เพราะว่าเขาได้รับแจ้งเหตุกันนะฮะ
ก็ต้องสแกนกันหน่อยสำหรับรถโดยสารต่างว่ามีคนต้องสงสัยหรือเปล่า
เมื่อขึ้นไปตรวจสอบรถโดยสารคันนี้นะครับมีผู้โดยสารเต็มคัน
มีผู้ชายสองคนมีลักษณะต้องสงสัย ก็นั่งอยู่ติดกัน
แต่ข้างตัวมีกล่องขนมขบเคี้ยวทรงกลม ก็เลยขอเปิดดู
เปิดดูข้างในมีขวดโลหะทรงกลม แล้วก็มีฝาปิดทับนะครับ
ปิดทับด้วยโฟมสีขาวตัดเป็นรูปวงกลมเหมือนกัน
มีสายไฟมีถ่านไฟขนาดเล็กพันอยู่ด้วยเนี่ยฮะอืม
คือลักษณะมันคล้ายกับประกอบเป็นระเบิดเวลาได้
ค่ะก็เลยยึดเอามาตรวจสอบคุมตัวไปสอบสวน
แล้วทีนี้หลักฐานที่เจอของชายสองคนต้องสงสัยบนรถทัวร์เนี่ย
มันคล้ายกับที่เอาไปวางที่ป้ายชื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็เลยคุมตัวทั้งสองคนนะครับพร้อมกับของกลางต่างต่าง
ส่งมาที่กรุงเทพให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้ฝ่ายความมั่นคงจะได้สอบสวนอย่างละเอียดกันต่อไป
การจับกลุ่มครั้งนี้ก็สืบเนื่องจากตำรวจชุดสืบสวน
พอเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็น
ที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
พบว่าคนก่อเหตุมีสองคนคนแรกทำหน้าที่ดูต้นทาง
อยู่แถวแถวจุดเกิดเหตุที่ป้ายชื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
อีกคนนึงก็คือตามกล้องวงจรปิด
เสื้อสีเหลืองเนี่ยฮะที่จะปิดบังใบหน้าหมดนะครับ

หลังก่อเหตุ ชายเสื้อเหลืองคนนี้เดินไปพบกับชายอีกคนนึง
แล้วทั้งคู่เขาได้กล้องวงจรปิดหมดนะ
หลังจากนั้นทั้งสองคน เข้าไปเปลี่ยนชุดอำพลางสายตาของเจ้าหน้าที่นะฮะ

แล้วก็พากันไปขึ้นแท็กซี่ไปลงที่แถวสวนจตุจักร

นี่ลงสวนจตุจักรไปต่อแท็กซี่อีกคันหนึ่งให้ไปส่งหมอชิดสอง
แล้วพอไปถึงหมอชิดสองสองคนนี้เข้าไปในห้องน้ำของสถานีขนส่งหมอชิดสองฮะ
ไปเปลี่ยนชุดอีกฮะ เปลี่ยนชุดอีกแล้วก็ซื้อตั๋วขึ้นรถ
ตั้งใจจะเดินทางลงไปในพื้นที่ภาคใต้
ก็ถูกดักจับไว้ได้ที่จังหวัดชุมพร
แต่ทั้งสองคนนะครับตอนนี้ยังให้การปฏิเสธนะฮะ
ว่าไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตามรายงานนะครับ

แต่ตำรวจบอกว่าจากพยานหลักฐานมันก็พอจะชี้ชัดอยู่
เกี่ยวกับการก่อเหตุที่พื้นที่บริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แต่จุดอื่นเนี่ยต้องขยายผลต่อไม่รู้ว่าจะเชื่อมโยงกันหรือเปล่า